ไปดูเหตุสลดที่สระบุรีค่ะหลานชายเสพยาบ้าหลอน
บอกว่าเทพเจ้าเข้าสิงแต่สิ่งที่เขาทำคือเอามีดฟันคอน้าสาว
คุณผู้ชมคะคอขาดเลยนะคะคือฟันจนคอขาด
สุดท้ายตำรวจก็ต้องไปจับตัวเอาไว้ค่ะ ครับ

เปา เปานั่งเปา เปา เปานั่งลง ไม่ทำอะไร ไม่ทำไม่ทำอะไรเปา
เปานั่งลง
ใจเย็นใจเย็น พี่ใหญ่พี่ใหญ่ถือถือเลยถือเลย
แล้วไปทำไปทำอะไรเขามา เบาไปทำอะไรเขามา มีดอยู่ไหนมีดอะ ใช่พี่เอางี้ทำสุดท้ายเลยไอ้สีดำๆเนี่ยพี่เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมไอ้สีดำๆเนี่ย เออทุกคนต้องเคยเห็นพี่ อะไร คืออะไรสีดำ
นี่ค่ะวินาทีที่ตำรวจสพเมืองสระบุรี
ด้วยกู้ภัยช่วยกันปิดล็อกตัวนายสุกริตหรือในเป่า
อายุยี่สิบแปดนี่คือผู้ก่อเหตุที่คลุ้มคลั่งดูสิคะ
เจ้าหน้าที่หลายคนพยายามจะล็อกตัวยังเกือบเอาไม่อยู่เนี่ยดิ้นแบบนี้ค่ะ
ไปเดินอยู่ริมถนนทางเข้าอุทยานน้ำตกเขาสามหลั่นนะคะที่อำเภอเมืองสระบุรี
สภาพของเขานี่ผมยาวรุงรังค่ะ
จุดที่ไปล็อกตัวเอาไว้ได้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลกว่า
คือในเป่าคนนี้เอามีดทำครัวยาวประมาณสิบนิ้ว
ฟันคอนางสายพินจูยอดอายุห้าสิบสี่น้าสาวแท้
คอขาดคือกระเด็นออกมาจากลำตัวเลยอะค่ะครับแล้วโอ้โห
ส่วนศีรษะนะคะไปอยู่ใต้เก้าอี้พลาสติกสีเขียวแล้วเลือดเต็มเลย
เปล่าผู้ก่อเหตุผู้จาไม่รู้เรื่องนะคะวกไปวนมา
ก็อ้างว่าตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยน้าสาวเป็นปีศาจ
ปีศาจจะมาทำร้ายองค์ดำประทับร่างก็เลยสั่งให้ก่อเหตุ
เอามีดฟันคอปีศาจซะเลย ส่วนมีดเนี่ยยมทูตให้มานะ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน
ทำให้เห็นพร้อมกันได้นะพี่เนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นของ มันไม่ใช่คน มันกินคน
เหตุไปทำเขาเรื่องเรื่องอะไร คือคือพี่เจอในของไหม เพราะฉะนั้นพี่ว่า
เป็นไรไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าถ้าหักเนี่ยนะไม่มีลายไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเรามอง
ถามอย่างตอบอย่างเหมือนพูดอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียว

จะเห็นในเป่านี่เดินผ่านหน้าร้านของชาวบ้าน
ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูปกติมากเลย
แต่ก่อเหตุแล้วนะอันนี้คือภาพหลังก่อเหตุนะคะ
ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ไงคะว่าในเป่าไปเอามีดฟันคอน้าสาว
คอหลุดกระเด็นอะ ทางพอถอไปเก็บหลักฐานค่ะ
ไปเจอมีดทำครัวเปื้อนเลือดที่ในเปล่าใช้ก่อเหตุ
มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะในเป่าไปเหน็บเอาไว้ที่ประตูบ้าน
เป็นประตูบ้านของตัวเองแต่ก็อยู่ติดกันกับบ้านของผู้เสียชีวิต
มีดเล่มเบอร์เรอเลยค่ะ โอ้ดูเลือดสิ
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูในวันชัยงามดิตใหญ่
บอกว่าลักษณะบาดแผลที่ลำคอของผู้เสียชีวิตคือถูกหั่น
แล้วตอนเข้าชาร์จตัวในเปล่าในเปล่าก็เพ้อมากเพ้อถึงพระอินทร์
เปล่าคลุ้มคลั่งมาไม่ใช่ครั้งแรกนะคะสี่ห้าครั้งแล้วด้วยอะค่ะ
แต่ดูสิคะครั้งนี้ดูสิ่งที่เขาทำ
คือปกติเวลาคลั่งเนี่ยก็จะโวยวายใส่คนในครอบครัว
ไม่เคยทำร้ายคนอื่นค่ะทำร้ายแต่คนในครอบครัว
แต่แหมทำร้ายแต่คนในครอบครัวมันก็แย่มากแล้วอะ
เคยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าเคยปลาหินใส่บ้านน้าคนที่เสียชีวิตคนนี้หลายครั้ง
หินเต็มหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบบ้านของในเปล่าด้วยนะคะ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบ้านในเปานะ ในบ้านมีแต่ขยะ นี่ มีขยะเต็มเลย มีหนังสติ๊ก มีก้อนหินเยอะนะคะ ก็สงสัยไอ้ก้อนหินที่เอาไปปาใส่บ้าน เออ
เป็นกระจุกกระจุกอะ แล้วไปผูกติดกับกิ่งไม้เก่าๆอยู่ใกล้ๆกับตุ๊กตาหัวขาด ไม่รู้ว่าเขาหลอนอะไรทำพิธีกรรมอะไร สภาพบ้านก็เป็นแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะลูกของผู้เสียชีวิตบอกว่าอุตส่าห์เพิ่งทำรั้วเหล็กนะ
รั้วเหล็กกับระแนงไม้รอบบ้านไอ้ที่ทำรั้วเพราะอะไรรู้ไหม
เพื่อป้องกันในเป่าคนนี้แหละ ไม่ให้เข้ามาในบ้าน ครับ
เมื่อคืนในเปล่าก็ไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งอะไรนะคะ ที่ผ่านมาในเปาทะเลาะกับแบบ
โอ้โหคนในครอบครัวเยอะมากโดยเฉพาะตัวผู้เสียชีวิตทะเลาะบ่อย
อืม เคยขู่ทำร้ายเคยขู่ฆ่าทุกคนเตือนหมดเลยว่าระวังนะ
ระวังในเปล่านะระวังในเปล่านะสุดท้ายนี่ไงมันเกิดเรื่องโหดเยี่ยมขนาดนี้
ลูกของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าจะเอาเรื่องในเปาให้ถึงที่สุดค่ะ
เตือนเขาบอกกันตลอดอะพี่อยู่บ้าน แต่วันนี้คนอื่นเขาไม่อยู่กันไง อ่า
ถ้าปีนได้ถ้าแม่เข้าบ้านได้ก็ก็ไม่น่ามีปัญหา อืม แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาล็อกไว้หรือเปล่า
แต่เมื่อคืนเขาก็นอนนี่ เรานอนนี่ไหมเมื่อคืน อืมก็ไม่มีอะไรอาการแบบโวยวายหรืออะไรกลางคืน นอนครับ
ไม่มี ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าในเปาติดยาเสพติดจนสติฟั่นเฟือนนะคะ
ถึงขั้นจำคนไม่ได้ด้วยซ้ำที่ผ่านมาชอบเอะอะโวยวายญาติข้างบ้านแล้วก็ทำร้ายตัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ก่อนเกิดเหตุในเปล่าอัลวาดใส่ผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านญาติโทรแจ้งตำรวจ
แต่ตำรวจมาช้าอันนี้ญาติบอกนะคะเดี๋ยวค่อยรอฟังทางตำรวจชี้แจงนะคะ
ญาติบอกว่าโทรแจ้งตำรวจตั้งแต่ต้นแล้วแต่กว่าตำรวจจะมาดูสิ
โอ้โหผู้เสียชีวิตโดนฟันคอขนาดเนี้ย
ตำรวจไม่มาตำรวจไม่มาตำรวจบอกว่าเหตุไม่เกิด
มาไม่ได้แจ้งไปสามสี่ครั้ง อืม ตำรวจก็ไม่มาดู
บอกให้ตำรวจว่ามาดูมันหน่อยมันเป็นคนเสียสติแล้วมันยืนอยู่
ปากทางเด็กเล็กเด็กน้อยกลัวมันข่มขืนเด็กน้อยอืม
กลัวมันทำอย่างโน้นกลัวมันทำอย่างนี้ตำรวจเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่า
เหตุมันยังไม่เกิดจะให้ผมมาจับได้ยังไงตำรวจไม่มา
พอเหตุเกิดแล้วมาไหมตำรวจมาไหมพอเหตุเกิดแล้วตำรวจมาเลย
ถ้าตำรวจมาดูสักหน่อยว่าประสาทมันเป็นอย่างเงี้ย เหตุเกิดเมื่อไหร่
เหตุเหตุเกิดเมื่อกี้เนี่ย จ้า อืมสักชั่วโมงได้เนอะ
เราไปแจ้งมาสองครั้งแล้วตำรวจไม่มา พอคนตายตำรวจมาเต็มเลย
มาแล้วได้คนคืนมาไหม มีดเนี่ยเขาก็ถือเลาะไปเลาะมาอยู่เนี่ย
แต่ไม่เคยมาข่มขู่หรอกแต่เขาจะมีก็กับแม่เขาแค่นั้นเอง
เขาก็จะทำร้ายแต่ไม่ถึงกับบาดเจ็บเยอะ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอฟังทางตำรวจชี้แจงด้วยนะคะ
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตที่โวยวายเมื่อสักครู่อะค่ะครับ
ยืนยันว่าแจ้งตำรวจไปแล้วแล้วก็เคยแจ้งตำรวจแล้วด้วย
แต่ตำรวจบอกว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็มาดำเนินการอะไรให้ไม่ได้
แล้วครั้งล่าสุดก็แจ้งแล้วแต่มาช้ามากกว่าจะมา
มีคนตายไปหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าร้านขายของชำบอกว่าในเป่า
ชอบไปหยิบของในร้านแล้วไม่จ่ายเงินเคยตบหัวลูกค้าที่ไปซื้อของในร้าน
แต่ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเพราะกลัวโดนในเป่าทำร้าย
หลังจากนี้คนแถวนั้นฝากถามเจ้าหน้าที่ฝากถามตำรวจนะคะ
ว่าจับไปแล้วจับในเปล่าไปแล้วแล้วยังไงต่อ
จะปล่อยตัวไหม จะติดคุกนานไหม ถ้าติดแป๊บๆแล้วปล่อยมา
เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่แถวนี้แล้วอะมันหวาดระแวงกันไปหมดนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราคุยกับน้องชายของในเป่า นายนัทพัฒน์
น้องชายของในเปล่าผู้ก่อเหตุบอกว่าญาติเคยนำตัวในเปาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ไม่ได้ปล่อยประละเลย รักษาตั้งหลายครั้ง
แต่ปัญหาคือ บางทีในเปล่าก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง
ไม่ยอมไปรักษา โรงพยาบาลก็เลยรับไว้รักษาแบบยาวไม่ได้
เพราะในเปล่าไม่ยอมไปตามนัดนะคะ ก็ต้องญาติพาไป
ญาติบอกแบบนี้พี่อุ๋ยนี่น้องชายเลยนะน้องชายในเปาบอกแบบนี้นะ
แล้วก็ยอมรับว่าในเปล่าเสพยาบ้ามันนานมาก
ครั้งนี้หลอนหนักนะคะและตัวในเปล่ากับน้าสาวที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อยู่บ้านคนละหลังต่างคนต่างอยู่แต่บ้านใกล้กัน อืม
ก่อนหน้านี้ในเปาเคยทำร้ายแม่ด้วยซ้ำ ผลักแม่ล้มเอาหนังสติ๊กยิงก็เคยทำมาแล้ว

เปา เปานั่งเปา
เกิดจากว่าเขาไปขอตังค์หรือไปยังไง

ด้านเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนางสวัสดิ์อายุห้าสิบแปด

เขาขายข้าวเกร็บกุ้งไม้กวาดหน้าวัดพระพุทธฉาย
เป็นคนนิสัยดีพูดจาดีเรียบร้อย เคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีหลานชายติดยา ครับ
พูดคนเดียวบ่นคนเดียว แล้วสุดท้ายดูสิคะ
มาเกิดเหตุสลดใจแบบนี้ ตำรวจสภ.เมืองสระบุรีบอกว่า
เบื้องต้นตอนนี้ยังแจ้งข้อหาในเป่าไม่ได้ด้วยซ้ำคุณผู้ชม
เพราะว่ายังหลอนอยู่ หลอนแล้วมันแบบมันสอบปากคำไม่ได้อะคุณผู้ชม
สอบปากคำไม่ได้ตำรวจบอกว่ายังแจ้งข้อหาอะไรไม่ได้
ครับต้องรอให้อาการสงบก่อนถึงจะนำตัวมาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดี แม่ ผมก็ไม่รู้ว่าตามขั้นตอนมันต้องยังไงอะนะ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
ก็ต้องมาติดคุกใช่ไหม มารอสอบในเปล่าเหรอ
อืม ไม่รู้อีกเจ็ดวันจะสอบได้หรือเปล่า

ก็คือมันคงจะเป็นขั้นตอนของตำรวจมั้งพี่อุ๋ย
คือต้องรอให้แบบหายหลอนหายคลั่งหายบ้าก่อน
แล้วค่อยคุยค่อยสอบปากคำค่อยดำเนินการ
เพื่อให้เขามาฟังแล้วก็มารับทราบว่าจะ ปฏิเสธหรือจะยอมรับอย่างนี้หรอ ว่าเขาทำอะไรบ้าง อะไร
ก็เดี๋ยวรอฟังทางตำรวจท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะ